ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะบนท้องถนนเหมือนกัน

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าจินตนาการดูแล้วกันค่ะขับ

เหมือนมีแขนมีมือยื่นออกมาจากหลังรถ

ไม่แน่ใจต้องไปดูภาพนี้พร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม ครับ
ไหนอะ มี ค่ะ คล้าย เออนั่นไง นั่นไง คล้ายๆมืออะมี

มีความ
หวาดเสียว จะกระเดียมไปพร้อมๆ
ไม่ถ้าเราไปคิดเราก็นึกว่า
รถบรรทุกไปทับคนมาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่มันไม่โอเคคือมัน
มันเหมือนแบบชิ้นส่วนคนคลุกฝุ่นเหมือน
เหมือนศพศพติดท้ายรถ

ถูกค่ะแล้วคือก็จินตนาการได้หลากหลายแบบเลยนะ
สำหรับคนที่ขับรถตามหลังรถพ่วง คันนี้นะคะคุณผู้ชม โอ้
ถ่ายคลิปออกมาเป็นเรื่องราวบนโลกโซเชียลทั้งคลิปแล้วก็ทั้งภาพนิ่งนะคะ ครับ

แฮชแท็กขับรถมาเจอถึงกับตกใจ

เออนะสองมือช่วยกันทำ

พอเราเห็นเราตกใจแบบนี้เราก็อยากรู้ความจริง

ใช่ คือต้องบอกว่ามันไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
ปรากฏว่าเป็นรถพ่วงที่จอด ติดไฟแดงครับ
บริเวณแยกภูนทรัพย์มุ่งหน้าปทุมธานี
อำเภอเมืองปฐุมธานีบรรทุกขยะ
ตอนที่มองเห็นชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย
ตกใจมากคน ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะครับ
คือจริงๆความยาวคลิปเนี่ย
วินาที แล้วก็ภาพนิ่งประกอบ ห้า ภาพ
แต่บอกว่าสังเกตดีมองไปลึก
มันไม่ใช่ชิ้นส่วนมนุษย์ที่เป็นเนื้อ

ใช่เป็นชิ้นส่วนตุ๊กตานะแต่มันเหมือนมาก

เดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวไว้ค่อยถามเจ้าหน้าที่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะตอนก่อนหน้านี้ที่มีเหมือนเขาห้อยตุ๊กตงตุ๊กตากัน

ถ้าเขาว่ากันนะคะว่าถ้าวิญญาณจะมาเอาตัวหรือเอาผีมาเอาตัวไปเนี่ย
ก็จะแบบเหมือนหลอกวิญญาณให้มาเอาตุ๊กตาไปแทนอะไรอย่างนี้

ผิดตอนนั้นเขา บอกว่าแต่งอะไรประประ ครับแต่

ใช่มีความมีความผิดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว พี่บุ๊กถามทนายเจมส์สิ ครับ
ปลดทุกข์นะคะ เดี๋ยวลองดูจะได้รู้ว่ายังไงถูกต้องหรือเปล่านะคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดแต่ที่รู้รู้คือไม่ควร

จริง ช็อก หรือเขาอาจจะไป ขนขนมาแล้วมันเผลอ หลุดออกมา
อาจจะเป็นรูปปั้นหรือเปล่าเหมือนรูปปั้นปูนซีเมนต์นะคะ

หรือว่าตั้งใจแขวนไว้เอาเถอะ
มันไม่ได้อยู่ตรงช่องเก็บของใช่ไหม
เดี๋ยวคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็จะมีคนหาความจริงมาให้ได้
เดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่อย

เพราะต้องมีคนโทรแจ้งตำรวจแล้วก็บอกทะเบียนคุณแน่นอน

คือถ้าเป็นแบบ ว่าเ ห็น หุ่นหมด มี มื อ